วันนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนัดฟังคำพิพากษาศาลชั้นต้นในคดีที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนฐานยักยอกทรัพย์รับของโจร กรณีหวยสามสิบล้านเจ้าปัญหานะครับ
ซึ่งศาลพิพากษายกฟ้องในคดีนี้ เจาะประเด็นจากรายงานครับ
ศาลจังหวัดกาญจนบุรีอ่านคำพิพากษาศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องในคดีที่นายปรีชาใคร่ครวญ
เป็นโจทยื่นฟ้องร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลในคดียักยอกทรัพย์หรือรับของโจรหวย สามสิบ ล้านบาท
โดยสารพิเคราะห์แล้วว่าพยานหลักฐานที่ครูปีชานำสืบเกี่ยวกับการซื้อลอตเตอรี่
มีเพียงพยานบุคคลที่อ้างว่าเป็นประจักษ์พยาน
เบิกความยืนยันข้อที่จริงเกี่ยวกับการซื้อขายเท่านั้น
แต่ไม่มีพยานหลักฐานอื่นมาสนับสนุนคำเบิกความของพยานบุคคล
อีกทั้งคำเบิกความของพยานบุคคลดังกล่าวมีข้อพิรุธและขัดแย้งกันเองในหลายประการ
เช่นขัดแย้งกับข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือ
และพื้นที่การใช้งานโทรศัพท์มือถือของครูปีชา

ซึ่งจากการตรวจสัญญาณโทรศัพท์ทำให้เกิดข้อเท็จจริงฟังได้ว่า
ครูปีชาไปซื้อลอตเตอรี่จากเจ๊บ้าบิน
ที่ตลาดเรสซิตี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพัน
โดยไม่ได้เดินทางไปตลาดเรซิตี้ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพัน
แต่ครูปีชากลับใช้วิธีนำสืบ
โดยหยิบยกเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
กล่าวอ้างเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
และปรากฏว่าลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ยังวางขายอยู่บนแผงของนางสาวพัชริดาพรมตา
หรือเจ๊พัดในวันที่ สามสิบ ตุลาคม
แต่ครูปรีชาไปซื้อลอตเตอรี่มาจากเจ๊บ้าบิน
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมแล้ว
นั่นแสดงว่าลอตเตอรี่ที่ครูปีชาซื้อไปจากเจ๊บ้าบินนั้น
ไม่ใช่ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ดังนั้นครูปีชาจึงไม่ใช่ผู้เสียหาย
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา

จึงพิพากษายกฟ้อง
หลังสารอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้น
ทนายตั้มพร้อมหมวดจรูนและครอบครัว
รวมถึงกองเชียร์ก็ออกให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม

ขอบคุณความยุติธรรมที่ยังมีให้
และเป็นบทพิสูจน์ว่าที่ผ่านมาพูดความจริงตลอด
รอเวลาให้ความจริงปรากฏเท่านั้น
และวันนี้ความจริงก็ปรากฏแล้ว

ตัดสินเป็นไปตามคาดเพราะพยานบุคคลของครูปีชา
ความไม่สอดคล้องต้องกันกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
และเคยบอกแล้วว่าคลิปเสียงสามารถใช้ในชั้นสืบพยานได้
เพราะพิสูจน์แล้วว่าได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย
และเจ้าของคลิปเสียงก็อนุญาตให้ปอทนำโทรศัพท์มาตรวจสอบ
เมื่อได้คลิปเสียงมาแล้วทั้งครูปีชาและพยานก็เซ็นรับทราบ
ยินยอมว่าเป็นเสียงของตัวเองจริง
หลังจากนี้จะยื่นคำร้องเพื่อขอให้สารพิจารณาคดีแพ่ง
อายัดเงินรางวัลที่เหลือประมาณยี่สิบห้าล้านบาทไว้เพื่อถอนอายัด
พยานของเขาเนี่ยพยานโจทย์เขาให้การขัดกัน
ที่สุดก็คือคำพูดของพยานของเขา
ขัดกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ได้วางหลักเอาไว้เลยนะครับว่า
คลิปเสียงใช้พิสูจน์ได้นะ
ไม่ว่ากระทำความผิดหรือไม่กระทำความผิด

เจ้าพนักงานท่านได้ตัดสินด้วยว่า

เพราะว่าทางครูปีชาเนี่ยนะครับได้มีการ เซ็นยินยอมให้มีการคัดไปโดยชอบ

เขายื่นอุทธรณ์เนี่ยครับลุง
ก็คงต้องดำเนินการ ไป เรื่อย
จนกว่าคดีมันจะถึงที่สุดจริงอะเนอะ
ส่วนนายปรีชาไคร่ครวนพร้อมด้วยทนายวรยุทธ์บุญวงศัย
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยสีหน้าเคร่งเครียด
เพราะไม่สามารถฟ้องหมวดจรูนได้ตามคำพิพากษา
แต่ก็จะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายยื่นอุทธรณ์
โดยจะขอกลับไปศึกษาคำวินิจฉัยให้ละเอียด

ตามหลักแล้วต้องยื่นอุทธรณ์ภายในหนึ่งเดือน
แต่หลังฟังคำตัดสินจะเร่งให้เร็วขึ้น

เดี๋ยวเราต้องมาต้องคัดคำพิพากษาของศาลมาพินานะครับ
เราก็หลายประเด็นในส่วนที่ยังเรายังยังไม่เห็นพ้องด้วยนะครับ
เช่นในส่วนของตัวแม้ว่าการตัดสินมาในวันนี้
แต่ก็ยังไม่ได้วินิจฉัยว่าทางจำเลยเป็นเจ้าของหวยนะ
คดีหวยสามสิบล้านยืดเยื้อมานานเกือบสองปี

ที่จะนำไปต่อยอดในคดีอื่น
ทั้งคดีแพ่งคดีอาญาที่ทั้งสองฝ่ายฟ้องกันไปมา
แต่ผลคำพิพากษานี้จะเป็นประโยชน์
หมวดจรูนในการต่อสู้ในทุกคดี
และอาจรวมถึงการถอนอายัดเงินรางวัลกลับมาได้ด้วย
แต่หากครูปีชายังยืนยันจะเดินหน้ายื่นอุทธรณ์ต่อ

จะสามารถหาพยานหลักฐานมาหักล้างได้หรือไม่
แน่นอนว่าหวยสามสิบล้านภาคสองนี้คงไม่ง่ายแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน